ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูคลิปคลิปหนึ่งนะฮะ
โอ้โหกำลังฮิตในติ๊กต๊อกอยู่เลยนะครับในโลกโซเชียลนะครับ
มีหญิงสาวสองคนอยู่ที่อุดรธานีเขาก็นั่งชิว
ดื่มเบียร์กันอยู่หน้าบ้านนะฮะ
แล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยขี่จักรยานยนต์ผ่านมาเหมือนกับไล่กัน
มีเสียงปืนดังขึ้นจากนั้นเกิดอะไรขึ้นต่อไปดูนะครับ
แสดงว่ามีคนโอ้ย โอ้ย เฮ้ย นี่มันปืนบ่ บ่แมน บ่แมน มันยังเนาะ
โอ้โหเป็นใครใครก็ต้องวิ่งหลบอะเนาะ
อันนี้บางส่วนนะฮะความจริงต้องดูต้นคลิปหน่อย
ตอนที่เขานั่งชิวกันอยู่สองสาวนะฮะ
ดื่มเบียร์ แล้วก็ไลฟ์ไปด้วยอ่าก็ไลฟ์ไปด้วย
ก็มีเอ๊ะจักรยานยนต์อะไรขี่กันมานี่ไล่กันมา
ก่อนจะมีเสียงปืนดังขึ้น นี่พอมีเสียงปืนดังขึ้นทีแรกก็ยังไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร จนชัดแล้วชัดแล้วว่าแบบ ยิงกันแน่ๆเนี่ย วิ่งหนี ค่ะ

กองบกแล้วมันมีภาษาถิ่นหนีตุย

พอพอหายไปเนี่ยเขาวิ่งหนีเข้าบ้านนะครับ
วิ่งมาทางโต๊ะที่เธอนั่งกันอยู่เลย
ตอนหนีเข้าบ้านไปแล้วเนี่ย
นี่มาแล้วนะฮะไอ้ผู้ที่ไล่ตีไล่ยิงกัน

ไม่รู้ว่ายังมีเบียร์อยู่ด้วยหรือเปล่า

แล้วเธอก็วิ่งกลับมาหยิบโทรศัพท์ของตัวเอง
โชคดีพวกนั้นไม่เอาโทรศัพท์มือถือไปด้วย

ช่วงหนึ่งทุ่มนะครับสองกันยายนที่ผ่านมา
อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดในบ้านนะฮะ
ที่เป็นร้านขายของชำด้วยนะครับ

ค่ะเพราะไปดื่มหรือเอาไปฟาดกันต่อ
นั่นน่ะสิไม่รู้ว่าไปป้องกันตัวก่อน
หรือจะเอาไปอะไรยังไงนี่จังหวะตรงนี้นะ

นี่เป็นบ้านพักในบ้านสร้างคำ

อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับ

หลังจากที่ สาวสองคนนี้เธอ
แชร์คลิปเอาไว้นะฮะนี่ฮะ

คุณซันนี่อายุสามสิบหกปี

ที่เป็นรุ่นน้องอายุยี่สิบแปดปี

จำลองสถานการณ์ให้ดูหน่อยได้ไหม

เฮ้ย มันปืนบ่บ่แม่น เสีย

ได้ยินเสียงปืนแล้วจูงมือกัน

ท่านผู้ชมจะหาว่าโอ้โหไป ทรมานให้เขาเหนื่อยนะฮะ คุณซันนี่บอกว่าหลังจาก เกิดเหตุเนี่ย ตอนนั้นเธอก็ วิ่งแบบ วิ่งแบบไม่คิด ชีวิตหนีเข้าบ้านนะครับ ตัวนี้เขาก็ขับมอไซค์แบบเร็วจ้ะ ขับไป หนึ่งคัน
แล้วไปรออยู่ในบ้านสักสิบนาทีนะฮะจนแน่ใจก็เลยเดินออกมาที่โต๊ะม้าหินอ่อนหน้าบ้าน
พบว่าเบียร์เนี่ยหายไปสามขวดนะฮะ แต่มือถือเนี่ยตอนนั้นได้มานะครับเพราะว่า คนก่อเหตุไม่ได้เอาไป
รับว่าตกใจมาก แต่ไม่ได้ไปแจ้งความเพราะไม่มีใครบาดเจ็บอะไร
ส่วนคุณบุ๋มบิ๋มบอกว่าวันนั้นก็มานั่งเล่นกับพี่ซันนี่ที่บ้านเพราะสนิทกัน
ชอบมาร้องหมอลำด้วยกันมานั่งไลฟ์ด้วยกันเพราะว่าเป็นหมอลำติ๊กต๊อกกันอยู่
ตอนเกิดเหตุยังคิดเอ๊ะเห็นวัยรุ่นมาเยอะจังเลยอะหรือว่าในหมู่บ้านเขามีหมอลำหรือเปล่า
ขี่รถผ่านไปผ่านแป๊บเดียวฮะไม่ใช่เสียงหมอลำเสียงปืนฮะ

ขวดจ้ะก็นั่งคือเก่าจ้ะเพราะว่าบ่คิดว่าสิมีอีก
ดอก ก็ย้านอยู่ แต่ก็อุ๊ยมันอยู่ บ่ย้านบ่
ไกลนี่แหมส่ำบ้านเฮาเนาะ อ่านี่เธอร้องหมอลำเพราะจริงนะนี่นะ
ส่วนเรื่องทางคดีความนะครับภูมิกับการสพเพลเจ้าของพื้นที่นะครับ
บอกว่าก็ให้ตำรวจลงไปตรวจสอบแล้ว
เป็นกลุ่มเด็กวัยรุ่นบ้านสร้างคำเนี่ยทะเลาะกัน
แต่คาดว่าคงไม่มีใครบาดเจ็บก็ไม่มีใครมาแจ้งความนะครับ
เสียงปืนน่าจะเป็นเสียงประทัดมากกว่า
ตำรวจบอกนะฮะยังไม่มีใครมาแจ้งความนะครับ
มันก็เสียงดังคล้ายเสียงปืนเนาะก็ต้องหนีไว้ก่อน